ชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ
น้ำงานเสด็จสมเป็นเพชรเห็มอ่อน
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการเพชรดาราประกายเพชร
วันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รับชมโชว์บนเวทีแห่งนี้เกี่ยวกับ
เพลงแก้เพลงเกี้ยวตลอดทั้งรายการนะครับผม
อ้าวบทเพลงที่จะมาในวันนี้นะครับเขาบอกว่า
มันเป็นการตัดเพาะจากหนุ่มบ้านนา
ไม่มีใครถ่ายทอดบทเพลงนี้ได้ดีเท่ากับเขา
เพราะเขามีฉายาครับหนุ่มตาโศกเสียงอ้อนสาว
น้องบิ๊กเพชรดารา
หนุ่มทุ่ง

กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยลอง
สู่ห้องใจสาว
นับปีผ่านไป
ไม่มีข่าว
จากแม่สาวเมืองเพชรโสพิน
หลงคอย

ไม่จดหมายมาบ้าง
ช่างใจหิน
สัมพันธ์จากใจ คงไกลสิ้น
เมื่อกระถิ่น ทุ่งกระโจมทอ
ง ยินข่าว

มุ่งสู่ใจ น้อ
ง แล้วคนทุ่งกระโจมที่คอยจ้อง ก็คงร้องไห้ไปทุกวัน
เหมือนคน รอตายหลวงพ่อสายช่วยด้วย ช่วยตัวฉัน
ขอมาพึ่งบุญหลวงพ่อปั่น ช่วยให้ฝัน ลูกมีหนทาง
บุญ ก่อนถ้า มีแม่สาวเพชรรักพี่
อย่าหนีร้าง
วัดเพรียงทุ่งกระโจมไม่ไกลห่าง อยากให้ใจ สองบางรวมใจ
ขวัญใจ คนจนหน้ามนคนเพชรจะเชื่อเชื่อใจไหม

ครับ ฟังหนุ่มบ้านนาตัดพ้อสาวแล้ว ทีนี้เรามาฟังฝ่ายสาวร้องแก้กันบ้าง
ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แคทริยามลศรีครับ
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยลง
สู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน ชวนใจ วัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล
ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หา เลยนี่
เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น
มี หนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น
ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นวังเรียงเคียงชม
แล้วใคร ลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
น้องยังกล้ำกลืน
ฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน
มอง ยอดเขา วัง
ยอดเขาสูงขอตั้ง
จวนเสียดฟ้า
โท บุญลูกมี เพียงต้นยา
วาสนาจึงพาเป็นรอง
สาวเมืองน้ำตาล
ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน
จากใจน้อง
ขอถามสักคำยังคุณของ
ทุ่งกระโจมทองไงมีสอง ใจ
ช่างนี้มาแล้วกัน
ก็จะจากว่ามึง
แต่ว่าเขาป้องชะกัด
แต่เราเดี๋ยวไม่ได้รัก
มองหยอดเขาหวัง
อง
เขาวัง
ยอดเขาสูงพอตั้ง จวนเสียดฟ้า
โท บุญลูกมี เพียงต้นยา
วาสนาจึงพาเป็นรอง
สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน
จากใจน้อ
ง ขอ ถามสักคำยังขุ่นคอง
ทุ่งกระโจมทองไงมีสอง

สวัสดีค่ะ นี่ตัดพ้อกัน

แบบนี้ ทุ่งกระโจม
ทองนี่อยู่ อยู่สมุทรสงคราม ค่ะ ค่ะ

ตัดพ้อหนุ่มหนุ่มสมุทรสงคราม
ว่าใกล้แค่นี้เองทำไมไม่มา
เพชรนั้นใกล้ๆแค่นี้ เพลงนี้ก็

เจ้าแม่เพลงประกวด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

นะ ไม่ดีอันนั้นไม่ดี พี่แคท ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่

อ๋อคือเสียงเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ใช่ค่ะ
ลูกทุ่งต้องร้องเต็มเสียงชัดเจนอักขระเนี่ย
มันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของลูกทุ่งเลย ได้ข้อคิดดีๆนะ กับ ครับผม
พี่เขาซะ เอาอย่างนี้ พี่บิ๊กครับเป็นไงได้ร้องเพลงกับพี่แคท
เพราะว่าลายพี่เขาเยอะมากตั้งแต่ขานี่

ขอบคุณน้องมิกด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาครับกับเซต
ดาราประกายเพชรครับ
เรียกพี่ได้ไหม
ด้วยความเต็มใจไม่ต้องมาให้หมื่นห้า
หนูอยากแต่งเพลงแบบอาจารย์ชนละทีค่ะ

เพลงนี้หนูร้องให้พ่อได้ฟัง
ด้วยใจที่หวัง ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จสมเป็นเพ